ไม่ใช่เหมือนข่าวเมื่อกี้ที่เป็นบริการส่งกระทงอันนี้เด็กเก็บเหรียญแหละ
เด็กคนนี้ลงไปเก็บเหรียญที่อุดรธานี
ตกน้ำ ตกน้ำจมน้ำคุณผู้ชมฮะทหารต้องลงไปช่วยครับ อุ้ย
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่กับพลเมืองดีปั๊มหัวใจเด็กคนนี้ครับเป็นเด็กชาย
จมน้ำตอนลงไปเก็บเหรียญในกระทงครับในงานลอยกระทงหนองโป่งนกเป้า
ตะบนโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

นางสาววราลีลายขุนทศอายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้เธอเล่าบอกว่า
ฉันก็มาเที่ยวงานนะนะสังเกตเห็นว่ามีเด็กหลายคนเลยลงไปในน้ำเพื่อรอเก็บเหรียญ
ตอนนั้นคิดอยู่แล้วโอ้โหอันตรายและเป็นห่วงน้องเป็นห่วงเด็ก
เพราะน้องน้ำหนองน้ำแห่งนี้คือคุณผู้ชมมีการลอกไง
พอลอกปั๊บคราวนี้มันลึกไงครับขุดลอกแล้วมันลึก
หลังจากนั้นไม่นานได้ยินเสียงคนตะโกนเด็กจมน้ำเด็กจมน้ำ
เอาแล้วทหารสี่นายที่มาดูแลงานนะครับ
กระโดดตู้มตู้มตู้มตู้มตามกันลงไปฮะ
ไปเอาตัวเด็กคนนี้ขึ้นมาได้นะครับ
มีกู้ชีพของเทศบาลมาปั๊มหัวใจแล้วก็ประถมพยาบาล
นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีคุณผู้ชม
หลังจากเด็กชายถึงมือหมอแล้วนะครับ
อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายคุณผู้ชมดูสิฮะ
แม่แล้วก็ติดต่อผู้ปกครองยังไม่ได้ด้วย
คือไม่รู้ว่าเด็กเป็นใครมาจากไหนไง
แต่คาดว่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละมากับเพื่อน

เบื้องต้นมีการโพสต์ประชาสัมพันธ์ลงใน เฟซบุ๊ก กลุ่มคนอุดรแล้ว
หากใครรู้จักบอกพ่อแม่ญาติพี่น้องของน้องคนนี้หน่อย
ให้ไปนะไปหาน้องที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
หรือไปติดต่อที่สพนสูงก่อนก็ได้ครับ